แป๊บเดี๋ยวก็จะวันที่หนึ่งกรกฎาอีกแล้ว
วันแห่งความหวังของใครหลายคนนะคะ
พูดถึงเรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

เรื่องเรื่องเก่าแต่เอามาปัดฝุ่นอีกครั้งหนึ่ง

เรื่องเก่าเล่าใหม่เล่าใหม่ในขวดเดิม
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่เอาล่ะก็ถือว่าเป็นเรื่อง
ที่น่าจะเป็นแนวโน้มที่ดี
สำหรับเรื่องของการออกหวยออนไลน์ ถูกต้อง

คือต้องยอมรับก่อนว่าอย่างพวกหวยใต้ดินเนี่ย
แล้วมันก็จับไม่หวาดไม่ไหวมันจับไม่หมดนะคะ

ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมมองว่ายังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่ากองสลากจะเป็นเจ้ามือซะเองเลย
ตัวสามตัวเนี่ยเอามาทำเป็นบนดินซะ
เอามาทำให้ถูกกฎหมายให้เป็นออนไลน์
คนที่เป็นคอแห่งความหวังในทุกเดือนเนี่ยนะคะ

บอกหน่อยสิว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยไหม
หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้
การเอาใต้ดินให้มาอยู่บนดินแบบเห็นกันจ่ะไปเลย
มันจะมีผลดีมากกว่าผลเสียหรือเปล่า
เอาจริงนะถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขที่มันเป็นตัวเลขผิดกฎหมาย
หวยใต้ดินปีหนึ่งสองถึงสามแสนล้านบาทเลยนะ
แล้วถ้าเอาเม็ดเงินตรงนี้มาอยู่บนดินให้มันถูกต้องเนี่ย
นอกจากจะเป็นการเพิ่มรายได้รัฐแล้ว
มันถูกกฎหมายแน่นอนนะคะว่า
คือเราเองก็ยังจะไม่ต้องหลบตำรวจด้วย
เอาจริงนะ หมายถึงชาวบ้าน เราในที่นี้คือใคร
ชาวบ้านเนี่ยเขียนโพยกันต้องแบบแอบตำรวจนะคะ

เขาบอกว่ามันก็แก้ไขปัญหาคือ
เจ้ามือชอบอั้น ไปซื้อใต้ดินแล้วชอบอั้นแล้วก็จ่ายไม่ครบ

ทั้งหมดทั้งมวลมันแก้ไขปัญหาเหล่านี้
คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรก็ส่งเข้ามา
ข่าวแรกเนี่ยก็เริ่มกันที่ข่าวนี้แหละคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับที่กองสลาก

ถ้าถูกแล้วหนึ่งร้อยล้านบาททีเดียวคุณผู้ชม

เรื่องนี้ทางด้านของอธิบดีกรมสรรพสามิตรเนี่ย

ฐานะเป็นประธานกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

จากที่พรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลฉบับใหม่เนี่ย

ก็ทำให้คณะกรรมการกองสลากมีการเอาแผน
การออกสลากออนไลน์แล้วก็หวยบนดินกลับมาหามรือใหม่

เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้ย้อนกลับไปหลายปี
โดยเฉพาะสมัยท่านนายกอดีตนายกทักษิณนะฮะ

แล้วก็นำกลับมาปัดฝุ่นใหม่
แล้วก็กำหนดที่จะดำเนินการในรูปแบบ

ก่อนที่จะมีการนำเสนอให้กับรัฐบาลใหม่
ที่กำลังจะมีการตั้งขึ้นมา
พิจารณาทั้งเรื่องของการออกหวยบนดินสองตัวสามตัว
สลากล็อตโต้ผ่านระบบออนไลน์

เพื่อจูงใจให้คนหันมาเล่นหวยแบบ

ไม่ต้องไปเสี่ยงกับการที่ถูกโกงถูกจับอะไรก็ตามที
แล้วก็สามารถใช้การออกรางวัลร่วมกัน

ผู้บริหารจัดการแล้วก็เป็นผู้แจกรางวัล
แต่ว่าต้องขึ้นกับยอดขายแต่ละงวด
มันอาจจะต้องใช้สูตรร้อยละหกสิบของยอดขาย
และในงวดนั้นมียอดขายมากกว่า สองพัน ล้านบาท

แต่ถ้าเกิดยอดขายมันไม่ถึงก็ลดหลั่นลงมาตามสัดส่วนนะครับ
ประธานคณะกรรมการสำนักงานสลากก็บอกด้วยว่า
ถ้ารัฐบาลเห็นชอบแนวทางการออกหวยบนดินแบบสองตัวสามตัว

ถ้าสมมุติเดือนหน้ามีคอรมอลนะ แล้วเห็นด้วยนะ ค่ะ
อีกสามเดือนอีกสองเดือนเนี่ยได้เลยออกขายได้เลยนะฮะ
ส่วนแนวทางการออกสลากออนไลน์หรือว่าล็อตโต้
เป็นการแก้ไขการขายเกินราคาเกินกว่าแปดสิบเนี่ยตอนนี้

หากนโยบายดังกล่าวมีความชัดเจน

ก็คิดว่าล็อตโต้เนี่ยสักประมาณหนึ่งปีน่าจะออกมาขายได้
ก็จะมีการดำเนินการออกเป็นกฎกระทรวงก่อน
เปิดรับฟังความเห็นจากประชาชนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งมวล
แล้วก็จ้างเอกชนเข้ามาดูแลเรื่องของระบบออนไลน
แล้วก็สามารถออกสลากได้หนึ่งปี
ก็ทั้งหมดก็ต้องใช้กระบวนการแล้วก็ต้องใช้เวลา
หลังจากนี้หนึ่งต้องรอดูว่าจะมีคณะรัฐมนตรีมาเมื่อไหร่
เพราะว่าทางกองสลากเองเนี่ยหลังจากที่พรบตัวพรบ.
ซึ่งเป็นกฎหมายแม่ออกมาแล้วพรบกองสลักออกมา
หลังจากนั้นก็ต้องให้กองสลากไปรับฟังความคิดเห็น
รับฟังความคิดเห็นปุ๊บเสร็จปุ๊บมีคอรมอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็เสนอเรื่องนี้ให้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
หลังจากนั้นก็จะออกเป็นกฎกระทรวงประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา
ซึ่งถ้าอย่างเร็วสุดเนี่ยเรื่องของหวยสองตัวสามตัวเนี่ย

แต่สิ่งสำคัญมันก็จะอยู่ช่วงการทำประชาพิจารณ์แหละ

มากกว่านั้นคือคอรมอชุดนี้จะอยู่ได้นานไหม

อยู่ได้อายุไขสามปีเต็ม
งวดแรกเนี่ยหนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้า

ก็คือจำหน่ายเนี่ยสี่เจ็ดจนถึงสี่เก้า

ใช่แล้วก็พยายามดันเรื่องของออนไลน์ต่อ